พูดคุยกันไปเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
แต่วันนี้ที่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนที่จะเอามาเล่านี่นะคะ

ไม่ได้มีเจตนาว่าจะทำร้ายทำลายครอบครัวใคร
แต่เพื่อเป็นการเรียนรู้ให้อีกหลายครอบครัวไปพร้อมกันแล้วกันกับข่าวนี้นะคุณผู้ชม
พี่หนึ่งจักรวาลค่ะได้ออกมาโพสต์นะคะเป็นข้อความค่ะยาวเลยนะคะบอกว่า
ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แสดงความคิดเห็นและชี้แนะให้ตัวเขานี่นะคะได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่ง
จะได้เอามาปรับใช้กับครอบครัวค่ะ
สำหรับคลิปและรูปที่เป็นประเด็นได้ลบทิ้งหมดแล้วเพื่อความสบายใจของทุกคนนะคะ
และที่สำคัญก็เพื่อความสบายใจแล้วก็ความปลอดภัยของลูกสาวที่จะต้องเติบโตขึ้นทุกวันนั่นเองค่ะ
จะได้ไม่ต้องมาเห็นคลิปแล้วก็รูปที่เกิดจากความผิดพลาดของตัวคุณพ่อเอง
แล้วก็หวังว่าสิ่งที่เขาได้ทำพลาดไปจนทำให้เกิดเป็นประเด็นในสังคมนี้นะคะ
ก็น่าจะเป็นประโยชน์และเป็นอุทาหรณ์สำหรับอีกหลายครอบครัวค่ะ
ที่ยังมีการแสดงความรักกับลูกในมุมที่ไม่สมควรด้วยนะคะ
มาฟังมุมมองกันของพี่หนุ่มกัญชัยกันบ้างคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้พี่หนุ่มกัญชัยได้สัมภาษณ์กับพี่หนึ่งในรายการไป
พี่หนุ่มก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะบอกว่า
เชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะคะจะช่วยเตือนสติพี่หนึ่ง
รวมไปถึงอีกหลายครอบครัวด้วยค่ะ
พี่หนุ่มกัญชัยบอกด้วยนะคะว่าอยากให้พี่หนึ่งไปปรึกษาจิตแพทย์
ที่แนะนำไปแบบนี้ไม่ใช่ว่าพี่หนึ่งเนี่ยป่วยหรืออะไรนะคุณผู้ชม
แต่เพื่อช่วยให้จิตแพทย์แนะนำในการเลี้ยงดูลูกด้วย
ในอนาคตต่อไปนั่นเองค่ะ
ในมุมของคุณหนึ่งเองเขาก็อาจจะมีความเคยชิน
ในสิ่งที่ตัวเขาเองชินมาตั้งแต่สมัยอดีต
มันอาจจะใช้ไม่ได้กับยุคสมัยนี้แล้วไง
คือผมเชื่อว่าคุณหนึ่งเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป
ล่วงละเมิดทางเพศลูกหรือไป ทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามอะไรอย่างนี้
มันอาจจะเป็นความพลาดของตัวเขาเองอย่างที่เขาบอก
การที่หลายคนออกมาพูดผมเชื่อว่าเขาเป็นห่วง
เขาเป็นห่วงเขาถึงได้เตือนเขาถึงได้บอก
ผมว่าคุณหนึ่งอาจจำเป็นที่จะต้อง มีการปรึกษา
หรือพูดคุยกับทางจิตแพทย์
จิตแพทย์เขาจะมีการแนะนำว่าเราควรจะต้องดูแลลูกแบบไหน
เวลาลูกโตแล้วเนี่ยเราควรจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ค่ะเป็นมุมมองทางฝั่งพี่หนุ่มเนาะ
ส่วนอีกหนึ่งคนบันเทิงอีกคนบันเทิงนะคะที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกันก็คือพี่บุ
ปนัดดาค่ะพี่บุ๋มเองเขาก็มีลูกสาวอยู่ในช่วงวัยรุ่นเหมือนกันนะคะ
อีกทั้งยังเป็นคนที่เดินหน้าขับเคลื่อนในเรื่องของการละเมิดสิทธิเด็กและสตรีมาโดยตลอดค่ะ
บุ๋มบอกกับเราว่าส่วนตัวเนี่ยก็รู้จักกับพี่หนึ่งจักรวาลอยู่แล้ว
แล้วก็เชื่อว่าพี่หนึ่งเองไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรนะคะ
แต่ก็อยากให้สังคมมองดราม่าเรื่องนี้มองไว้เป็นอุทาหรณ์กันเลยค่ะ
แล้วก็ใช้เตือนสติคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ
ให้ระมัดระวังในเรื่องของสิทธิร่างกายของลูกค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ที่จะสอนลูกให้ป้องกันตัวเองไปด้วยนั่นเองค่ะ
เราเข้าใจว่าพี่หนึ่งเนี่ยคงก็มีความรักให้กับลูกนั่นแหละ

แต่เพียงแต่ว่าในส่วนของของใน จิตวิทยาเด็กแล้วเนี่ย
กลายเป็นว่าถ้าเกิดเด็กยอมรับได้ว่านี่คือสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาโดนจับ
แล้วเขาไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาโดนอย่างนี้เนี่ย

เขาจะไม่รู้ว่านี่คือขอบเขตที่เขาห้ามโดน
อยากจะให้มองข่าวทุกข่าว
ไม่ว่าจะเป็นข่าวพี่หนึ่งข่าวยาเสพติดหรือข่าวดาราทำตัวยังไงก็ตาม

นั้นมาคุยกันเองในครอบครัวว่า
แล้วเราควรจะมีทางออกกับครอบทางออกกับเด็กๆยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่ทั้งพี่หนึ่งพี่หนุ่มแล้วก็พี่บุ๋มบอกไปนะคะว่า
ให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายครอบครัว
หันกลับมาตระหนักคิดแล้วก็ใช้ชีวิตดำเนินกันไปตามแต่ละครอบครัวนะคะ
การพูดคุยกับจิตแพทย์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าพี่หนึ่งหรือว่าถ้าใครได้ไปพูดกับจิตแพทย์นะ
กลายเป็นคนแบบโรคจิตหรือว่าจิตใจไม่ปกติไม่ใช่นะคุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นการไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็หาวิธีการแก้ไขให้ได้ถูกต้องที่สุดนะ
นี่เป็นอีกหนึ่งทางออกที่ดีมากนะคะในการที่พูดคุยกับจิตแพทย์นั่นเอง